ดูเรื่องของเหตุอุกอาจที่มีคนร้ายเนี่ยลอบปาระเบิดนะคะ
ใส่รถที่อยู่ในลานจอดรถของโรงแรมที่จังหวัดตากเนี่ยนะคะ
ก็ถือว่าได้รับความเสียหายแล้วภาพวงจรปิดก็สามารถจับภาพตอนช่วงที่มีการก่อเหตุระเบิดได้ด้วย
ตำรวจเนี่ยมุ่งประเด็นว่าน่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งของผู้รับเหมาช่วงที่อาจจะมามีการเบี้ยวค่าแรง
ไม่จ่ายค่าแรงให้คนในพื้นที่นะคะแล้วก็เลยเกิดเหตุนี้ขึ้นเนี่ยแหละค่ะ
เป็นภาพวงจรปิดที่เห็นภาพตอนระเบิดเมื่อสักครู่นี้เลย
จะเห็นว่าคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มานะแล้วสักพักหนึ่งตรงรถคันนั้นเนี่ยก็เกิดระเบิดขึ้นค่ะ
ก็เป็นการบันทึกภาพเอาไว้ได้เนี่ยเขาบอกว่าคนร้ายมาคนเดียวนะ
ขี่รถจักรยานยนต์มา แล้วก็หยิบวัตถุต้องสงสัยโยนใส่รถกระบะ แล้วก็ขับหลบหนีไป
รถกระบะที่ถูกระเบิดเนี่ยก็เสียหายนะคะกระจกแคปแตกกระจายพื้นกระบะทะลุเป็นรูโหว่
มีเศษเหล็กกระจายทั่วพื้นลานจอดรถซึ่งยังโชคดีมากไม่มีใครได้รับบัตรเจ็บค่ะ
จากการสอบถามในสมพรมแปงอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุก็บอกว่า
ตอนแรกเนี่ยคิดว่าหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด แต่ก็สงสัยเอ๊ะทำไมหม้อแปลงระเบิดแล้วไฟมันไม่ดับ
ก็เลยเปิดประตูออกมาดูค่ะก็เห็นว่ามีกลุ่มควันลอยเต็มรถคันที่เกิดเหตุ
สมยังเล่าด้วยว่าก่อนระเบิดเนี่ยได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์นะคะ

ส่วนเจ้าของรถคือนายพงพัฒน์เบ็ดเสร็จอายุ สี่สิบเก้า ปี
เป็นผู้จัดการบริษัทก่อสร้างอาคารด่านศุลกากรแห่งที่สองค่ะ
ก็เดินทางมาดูที่เกิดเหตุในช่วงสายแล้ว
เขาบอกเลยนะว่าเห็นแล้วรู้เลยว่าเป็นฝีมือใคร

ทางตำรวจสภแม่สอดก็นำตัวเข้าไปสอบสวนหาสาเหตุนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยที่มีการเปิดเผยออกมาก็คือ
น่าจะเกิดจากบริษัทรับช่วงการก่อสร้างของนายพงพัฒน์เนี่ย
ค้างค่าแรงชาวบ้านในพื้นที่จำนวนมาก

เดือนก่อนก็เคยถูกงัดสำนักงานขโมยของใช้สำนักงานไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะ
ซึ่งมูลค่าการก่อสร้างด่านศุลกากรแห่งใหม่เนี่ยใช้วงเงิน สามร้อยสิบเก้า ล้านบาทเศษ
มีการว่าจ้างบริษัทเหมาช่วงเข้ามาดำเนินการ
แต่ก็พบปัญหาในหลายด้านจึงเปลี่ยนบริษัทรับช่วงงานบริษัทใหม่
แต่พอเข้ามาทำงานได้เพียงสองวันเกิดปัญหาถูกคมคู่คว่างกระจกจนแตก
ก่อนที่จะถูกลอบวางระเบิดครั้งนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวก็จะน่าจะทราบข้อเท็จจริงต่อไปนะคะ